ยุคนี้สมัยนี้ทำอะไรต้องระวังนะฮะ
เป็นโลกแห่งยุคดิจิทัลนะครับ
อย่างเรื่องของเงินการซื้อการขายการเกรงกำไรเนี่ย
มันก็มีสกุลเงินดิจิทัล
ท่านที่อาจจะเคยได้ยินก็คงพอทราบรายละเอียด
ท่านที่ไม่เคยได้ยินคร่าวมันก็คือ
มีคนที่เขาสามารถที่จะออกเหรียญของเขามาเองได้
ชื่อต่างจะคอยอะไรก็แล้วแต่คอยคือเหรียญ

แต่ประเทศไทยแบงค์ชาติยังไม่รับรองอะไรทั้งสิ้น

ใครสนใจก็มาซื้อขายเขมสอนคอยหนึ่งเหรียญ

ผมก็ไปซื้อหรือว่าเราออกจากสินค้าซื้อขายกันเอง

มูลค่ามันจะเพิ่มขึ้นลดลงตามค่านิยมของคน

คนมาซื้อเยอะมูลค่ามันก็สูง

แต่มีหลายคนที่ใช้ช่องทางนี้ในการโกงคนอื่นก็มีนะครับ
แล้วก็มีคนที่เขาถูกโกงไปนะครับ

ตำรวจก็เลยไปควบคุมตัวนะครับ

ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ย่านรัชโยธินนะครับ
คนที่ถูกควบคุมตัวโดยกองปราบ
นำหมายสาร จากสารอาญาไปแสดงนะครับ
ก็คือนายจิรัตน์พิสิทธิ์จารวิจิตร

เป็นดารานายแบบเป็นนักแสดงนะครับ

นำหมายสารไปแสดงแล้วก็ควบคุมตัวมา

แล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่กองปราบราม
เดี๋ยวไปดูช่วงที่เขาไปควบคุมตัวกันนะครับ
ไม่ค่อยมีรายละเอียดเลยอะครับ อ่า

ตายตอน
คนหนึ่งได้คนหนึ่ง
Ayo

การไปจับกลุ่มนายจิรัตนพิสิทธ

เป็นชาวต่างชาตินะฮะมาแจ้งความว่าถูกผู้ต้องหากับพวก

ประกอบธุรกิจซื้อขายสกุลเงินดิจิทัล
ของบริษัท สองสาม บริษัทนะครับผู้เสียหายก็หลงเชื่อก็ร่วมลงทุนไป
แล้วก็ปรากฏว่าการโอนไปเนี่ยโอนเข้าบัญชีของนายจิรัตนพิสิทธิ์
แล้วก็ผู้ต้องหาคนอื่นด้วย
รวมแล้วนะครับทั้งหมดที่ตกเป็นผู้เสียหายเนี่ย
คิดยอดเงินก็เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านบาทนะ
แต่ทีนี้พอเขาลงทุนไปแล้วถึงเวลากำหนดนัดหมายว่า
เดี๋ยวจะได้ส่วนแบ่งเท่านู้นเท่านี้จากการลงทุน
ผู้เสียหายบอกว่าไม่ได้อะไรรับกลับมาเลย
เงินปันผงปันผลอะไรไม่มีเลย
ไม่เคยได้รับเชิญเข้าไปประชุมผู้ถือหุ้น
แล้วพอตรวจสอบไปก็พบว่า
บริษัทที่กลุ่มผู้ต้องหาเอามากล่าวอ้างเนี่ย

พอสอบถามไปเนี่ยผู้ต้องหาบ่ายเบียงตลอดนะครับก็เลยมาแจ้งความนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารวบรวมพยานหลักฐานแล้ว
กลุ่มของผู้ต้องหาทั้งหมดมีอยู่เจ็ดคนด้วยกันนะครับ
พลโนตรีไมตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบราม
แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกชาคริสสวัสดีรองผู้บังคับการกองปราบราม
วันนี้ก็ได้ร่วมกันสอบปากคำผู้ต้องหานะครับ
โดยบอกว่าในบูมนะฮะถือเป็นหนึ่งในสามพี่น้องในครอบครัวที่ถูกออกหมายจับ
จากผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดคน เป็นพี่น้องกันสามคน
เงินที่ได้จากการหลอกร่วมลงทุนจะกระจายอยู่ในครอบครัวแล้วก็เครือข่ายนะครับ
มีเงินหมุนเวียนออกนอกประเทศไปแล้วบางส่วน
ตอนนี้ยึดคืนกลับมาได้แล้วสองร้อยล้านบาท
ก็แจ้งข้อหาฟอกเงินส่วนข้อหาช่อกงกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
นอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้กว้างขวางในตลาดหลักทรัพย์เข้ามาเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้ด้วย
สำหรับตัวบูมเนี่ยเป็นแค่เพียงหนึ่ง นะครับ อ่า
กี่ยวพันหนึ่งในสาม ของผู้ที่ถูกกล่าวหาเท่านั้นนะครับ
ยังมีผู้ถูกกล่าวหาอีกสองคนนะครับ
คนหนึ่งก็เป็นคนกว้างขวางในในตลาดหลักทรัพย์แล้วกัน
ยังไม่บอกว่าชื่ออะไร นะครับ ส่วนคน
นี้ก็เป็นน้องชายของผู้ที่ถูกกล่าวหาแล้วก็รับโอนเงินมา จำนวนค่อนข้างสูง
เนี่ยค่ะท่านรองผู้บังคับการปราบรามบอกว่าในบูมยังปฏิเสธอยู่นะคะ
เบื้องต้นตอนนี้บอกว่าไม่รู้เห็นอะไร
อ้างว่าถูกนายปริญญาซึ่งเป็นพี่ชาย เอาบัญชีของตัวเองไปใช้ อืม
แต่ตำรวจบอกว่าจากการสืบสวนเนี่ยในบูมเปิดบัญชีรับโอนเงินจากผู้เสียหายแทนพี่ชายนะคะ

แต่ตอนนี้พี่ชายเดินทางออกนอกประเทศไปแล้ว
ส่วนนางสาวสุพิชชาซึ่งเป็นพี่สาวก็ถูกออกไหมจับข้อหาเดียวกันนะคะ
ได้ติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้ว
พฤติการของขบวนการนี้ค่ะ
ก็จะหลอกนักลงทุนชาวต่างชาติเหมือนที่คุณภาคภูมิบอกไปล่ะ

แล้วก็มีการตรวจสอบต่างว่าพอมีการลงทุนไปแล้ว

เขาเอาไปซื้อของต่างไปเล่นการพนันในต่างประเทศอะไรแบบนี้

ก็เอาเหมือนไปหมุนเวียนใช้จ่ายในครอบครัวเขาเองอะ นะคะ ครับ
ทีนี้ก็เลยมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินมีบัญชีเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะสี่สิบบัญชีนะคะเบื้องต้นตอนนี้ บูมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่รับโอนเงินจากพี่ชาย ที่กระทำผิดเนี่ยนะครับหมุนไปหมุนมาอยู่ในกลุ่มของตัวเองเนี่ยประมาณร้อยกว่าล้าน นะครับส่วนหนึ่งสี่สิบเก้าล้านบาทนี่ก็เอาไปรับขายฝากที่ดิน
ออกหมายจับกลุ่มพี่น้องของเขาเนี่ยนะครับในเรื่องของการสมคบกันฟอกเงินเมื่อกี้
ซักถามบูมร่วมกับท่านผู้การกองปราบ ก็ให้การว่าไม่ทราบเรื่อง บัญชีเปิดไว้แล้วพี่ชายเอาไปใช้
ก็หลอกให้เขามาหลอกให้
แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาร่วมลงทุน
ว่าจะไปสร้างเงินเหรียญเงินดิจิตอล อีกสกุลหนึ่ง
แล้วก็จะเอาบริษัทที่ทำเหรียญสกุลดิจิทัลเนี่ยนะครับ
ไป อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
เหรียญดิจิตอลที่จะใช้เนี่ยจะไปใช้อยู่ที่ บ่อนพนันที่ฮ่องกง

เอาเหรียญบิตคอยน์มาแลกประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน
ให้เงินกับกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยนะครับ
กลุ่มหานี้ก็ไม่ได้เอาเงินไปลงทุนตามที่หลอกลวงเขา
ก็เอาเงินมาหมุนเวียนอยู่ในกลุ่มพี่น้อง
เจ็ดร้อยกว่าล้านที่เขาหลงเชื่อ

แต่ปรากฏว่าเอามาใช้จ่ายเรื่องครอบครัวของตัวเองหมดเลย ใช่ค่ะ
ซึ่งตำรวจบอกว่านายบูมจะบอกว่าไม่รู้เรื่องเนี่ย
อันนี้ฟังแล้วปักใจเชื่อไม่ได้

โดยแจ้งข้อหาไว้แล้วนะครับแล้วก็คัดค้างการประกันตัวด้วยนะครับ
ตำรวจคุมตัวไปฝากขังต่อสารอาญานะครับ
เนื่องจากคดีนี้มีมูลค่าความเสียหายสูง
เกรงว่าหากได้รับการประกันตัวผู้ต้องหาอาจหลบหนี
แล้วยังมีผู้ร่วมขบวนการอีกหลายคนที่ต้องติดตามตัวแล้วก็มาดำเนินคดี
ในบูมจิรัตพิสิทธิ์คนนี้เนี่ยนะคะ
ล่าสุดละครก็คือแนวสุดท้ายช่องเดียวกันนะคะ ครับ
ก็มีผลงานละครถ่ายแบบอะไรเยอะแยะค่ะ